สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะประเทศไทยของเราจะเผชิญกับฝนตกหนักแบบนี้ไปจนถึงเดือนตุลาคมนะคะ
นอกจากนี้มรสุมประจำฤดูที่พัดปกคลุมประเทศไทยยังมีกำลังแรง
ทำให้หลังจากนี้ไปค่ะประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักอยู่นะคะคุณผู้ชม

โดยแต่ละปีประเทศไทยของเราจะมีพายุหมุนเขตร้อนพัดเข้ามานะคะ
ซึ่งหนึ่งลูกที่พัดเข้ามาแล้วนั่นก็คือพายุซินลากูที่หลายคนตอนนี้คงคุ้นหูกันดีค่ะ
หลังจากนี้นะคะเราคาดว่าประเทศไทยจะมีฝนตกทั่วทั้งประเทศค่ะ
ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
เพราะฉะนั้นจะไปไหนมาไหนต้องระวัง
และอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางนะคะมีฝนตกลดน้อยลงมานิดหน่อยนะคะ

ภาคตะวันออกฝนยังเยอะเมฆยังครึ้ม
ฝนตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่

ฝนตกหนักสุดเลยก็คือภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ
ฝนตกร้อยละแปดสิบของพื้นที่
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะในระยะนี้
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงนี้

เพราะพบฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเชื่อไหมคะว่าตั๊กกะแตนตัวเล็กเนี่ย

ล่าสุดก็คือที่ประเทศรัสเซียนะคะ
สร้างความเสียหายให้แก่พื้นที่ทำกินของเกษตรกรค่ะ
ซึ่งคาดว่าหลังจากนี้ตั๊กกะแตนจะระบาดหนักไปอีก

แล้วก็คลื่นความร้อนที่พัดปกคลุมยุโรปในระยะนี้ค่ะ